ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวที่ทั้งแปลกแหวกและเอ๊ะจนชวนงง
ปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
ว อะไรคะแป๊บนึง อ้าว อ้าปากเร็วๆอ้าม
แต่ละเรื่องเนี่ยดูแล้วก็สงสัยจริงว่าแบบนี้ก็มี

ไปดูช้างตัวนี้กันหน่อยผลไม้ต้องหลบไป
เพราะช้างตัวนี้เขาชอบกินไอติม
จนต้องมาสะกิดแม่ค้าแบบนี้นี่แหละครับ
ป้อนถึงปากถูกใจสายหวานเกินปุ๋ยมุ้ย
นี่นะคือพังน้ำพึ่งจากวังช้างอายุทยาแลพะเนียด
ไม่รู้ว่าอากาศร้อนหรือเป็นช้างสาย
หวานเพราะพี่เขาเนี่ยชอบกินไอติมมากเลยล่ะครับ
และทุกครั้งที่แสดงเสร็จแล้วได้ติ๊บ
พี่น้ำพึ่งเขาก็จะเอาเงินมาซื้อไอติมแบบนี้นี่แหละ
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ว่าแต่ไปถามพี่แม่ค้าเขาหน่อยดีกว่าว่า
พังน้ำพึ่งเนี่ยเขามาซื้อไอติมกินทุกวันไหมล่ะเนี่ย
ซื้อทุกวันค่ะ เลิกงานเหรอ ใช่ค่ะ

มาเดี๋ยวพี่ให้อันหนึ่ง
อยากจะเตือนพังน้ำพึ่งหน่อยนะครับ
กินหวานบ่อยระวังสุขภาพด้วยนะ
แปลกแหวกจริงนะเนี่ย
ส่วนเรื่องนี้แปลกแต่จริงเมื่อป้ายประกาศในวัดเปลี่ยนไป
ไม่ได้ชวนคนทำบุญแต่ด้าน
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
นี่นะคือป้ายไวนิวเชิญชวนของวัดป่านนภูทอง
พัฒนาบ้านภูทองหมู่สิบสองตำบลหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลย
ป้ายนี้เนี่ยแปลกตาจนชวนงงปนสงสัย
กับข้อความที่ว่าเชิญขโมยมาลักทรัพย์ได้เลยนะโยม
ข้างในเนี่ยมีวัตถุอันตราย
มีกล้องวงจรปิดส่งตรงไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามารถมาถึงภายในสิบนาทีรู้นะว่าใครมา
งานนี้ชาวบ้านนอกพื้นที่ที่เดินทางมาทำบุญ
ต่างแปลกใจตื่นตากับป้ายข้อความที่เขียนเอาไว้
พร้อมตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นภายในวัดแห่งนี้
ตกลงป้ายนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง
ไปถามผู้ใหญ่บ้านกันดีกว่าครับ
ป้ายนี้มันนานแล้วค่ะนานน่าจะเกือบสิบปีแล้วแหละนะคะ
เมื่อก่อนพระอาจารย์ที่ท่านมาสร้างไว้
ก็ท่านสร้างเสร็จท่านก็หนีไป
แล้วก็มีพระอาจารย์องค์ใหม่มาเนี่ย
เมื่อก่อนมันเป็นวัดที่เหมือนเหมือนวัดล้าง
สาราก็เป็นแบบเก่ามาก
ทีนี้ก็มีการงัดแงะมีการ
ขโมยของท่านไปท่านก็เลยขึ้นป้ายไว้เลย

แล้วก็เลยเชิญให้เขามาเอาเลย
สังเกตได้เลยนะครับเนี่ย

โจรก็ไม่มาขโมยที่วัดนี้อีกเลยล่ะครับ